ช่วงแรกนี้เราไปให้กำลังใจนักกีฬาทีมชาติไทยนะครับ
ในการลุยศึกโอลิมปิกกันก่อนครับ
เพราะว่าล่าสุดนั้นอำนาจรื่นเริงครับ

เพื่อที่จะลุ้นโคต้ามวยสากลสมัครเล่น
ในการขันโอลิมปิกเกมส์ที่ประเทศบราซิล
หลังจากที่ไอบ้านั้นเปิดไฟเขียวครับให้นักชกอาชีพลงแข่งขันโอลิมปิกได้ครับ
รายงานตัวฝึกซ้อมกับทีมชาติไทยเป็นวันแรก
ก่อนที่จะไปแข่งขันศึกมวยสากลกึ่งอาชีพ
ระหว่างวันที่ สามถึงแปด กรกฎาคมนี้
ซึ่งก็มีโคต้าโอลิมปิกให้ลุ้นสามที่นะครับ
โดยอำนาจนั้นจะชกในรุ่นไลฟ์เวท หกสิบ กิโลกรัมครับ
หลังจากที่เคยชกในรุ่นไลฟ์ไฟเวท สี่สิบเก้า กิโลกรัม

ซึ่งตกรอบแปดคนสุดท้ายในครั้งนั้น
อำนาจนะครับเปิดเผยว่าดีใจครับที่ได้กลับมารับใช้ชาติอีกครั้ง
ซึ่งสภาพร่างกายก็ฟิตพร้อมลงแข่งขัน
แต่ยอมรับว่าต้องปรับสไตล์การชก
จากมวยอาชีพที่เน้นตั้งรับมาเน้นลุกมากขึ้นนะครับ
เชื่อว่าจะคว้าโคต้าโอลิมปิกเกมสองพันสิบหกที่บราซิล

ว่ามวยสากลสมัครเล่นได้เปรียบนะครับ
เพราะมวยอาชีพเนี่ยเป็นมวยที่เน้นหนักเอาครับ
หนักแล้วก็จะช้านะครับจะช้ากว่า

แต่ทีนี้ข้อได้เสียกันถ้ามวยสากลสมัครเล่น
หนีไม่ออกก็จะเสร็จมวยอาชีพทันที
เพราะมวยอาชีพเนี่ยเขาเน้นหนักอยู่แล้วนะครับ

หมัดที่ที่เราโดนแล้วเราทำให้เรามีอาการ
ทำให้เราซึมเนี่ยมันมันเสียโอกาสไปเยอะมากนะครับ

ต่อกันที่ความเคลื่อนไหวของฟุตซอลทีมชาติไทยนะครับล่าสุดสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยประกาศรายชื่อนักฟุตซอลทีมชาติไทย สามสิบหก คนครับ
ชุดเตรียมสู้ศึกฟุตซอลโลก สองพันสิบหก ในเดือนกันยายนนะครับ ก็นำทีมมาโดยสุภวุฒิเถื่อนกลางจากชลบุรีบลูเวฟ
เจษฎาชูเดชจากราชนาวีและเลิศชายอิสราสุวิภากรจากการท่าเรือครับ
ซึ่งทางด้านนายอดีศักดิเบนจสิริวัลประธานพัฒนาฟุตซอลแห่งชาตินะครับ
เตรียมที่จะเรียก ทั้ง สามสิบหกคนเข้ามาฝึกซ้อมในวันที่ห้ากรกฎาคมนี้ได้รับ ข้อมูลจาก เขาก่อน นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสัญญาก็ดี
ส่วนหัวหน้าผู้ฝึกสอนคนใหม่ครับตอนนี้ได้เจรจากับทางด้านมิเกลโรดริเกวขอไปครับมิเกลโรดริโกกุนซือที่พาทีมชาติญี่ปุ่นนั้น
คว้าแชมป์เอเชียสอง สมัย ซึ่ง เผยว่าคืบ หน้าไปกว่า เก้า สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องราวที่เราต้องทบทวน รวมทั้งการ ทำ ทีม
ซึ่งหากตกลงกันได้ก็จะเดินทางมาวันที่สี่กรกฎาคมนี้เพื่อเตรียมทีมทันทีครับ
สำหรับฟุตซอลของไทยนะครับจากสามสิบหกเนี่ยก็จะตัดให้เหลือสิบสี่คนครับ
เพื่อลุยศึกฟุตซอลชิงแชมป์โลกที่โคลัมเบียระหว่างวันที่ สิบ กันยายนถึง หนึ่ง ตุลาคมนะครับ
ขณะที่นายสมพรใช้บางอย่างนายกสมาคมกีฬาวอเล็กบอลแห่งประเทศไทย
รอบสุดท้ายที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพระหว่างวันที่ หกถึงสิบ กรกฎาคมนี้
โดยมั่นใจว่ามีความพร้อมในทุกด้านทั้งสนามแข่งขันที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมาก
รวมถึงสิ่งอำนวยความสะดวกและความปลอดภัยนะครับซึ่งน่าจะผ่านเกณฑ์ของสหพันธ์วอเล็กบอลนานาชาติ
ที่จะมาตรวจความพร้อมในวันที่สองกรกฎาคมนี้
ส่วนผลการแข่งขันไม่ได้คาดหวังมากนักแต่เชื่อว่านักวอเล็กบอลสาวไทย
จะเล่นได้ประทับใจแฟนแน่นอนครับ